สามารถไปจับกลุ่มผู้ต้องหาคนที่แปดที่ร่วมทีมอุ้มฆ่าสาวธอมก็คือ
กำนันสนองเป็นกำนันที่มีชื่อเสียงในพื้นที่ชาวบ้านเรียกกันว่า
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพไปจุดที่ไปรับเงินจากอดีตผู้กำกับสภ.บ้านโป่งของราชบุรี
ราชบุรีก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของสารอาญา ธนบุรีนะครับ
ถูกผู้บัญชาการตำรวจนครบานคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพรวม สาม จุด

ได้รับการว่าจ้างจากพันธุ์ตำรวจเอกอำนวยพงศวรรค์
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านโป่งเป็นเงินสองแสนบาท
ให้ไปจัดหาทีมอุ้มฆ่าสาวหล่อหรือว่าสาวธอมก็คือน้องหญิงนะครับ
ชื่อจริงก็คือนางสาวสุภักษรพลไทยสงฆ์
โดยการทำแผนเริ่มจากจุดแรกที่บริเวณร้านอาหารนะครับ
เขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งครับ
ผู้ต้องหาก็บอกว่าปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย
ผู้กำกับสถานีตำรวจภูทรบ้านโป่งก็ไปนัดให้รับงาน
แล้วก็จ่ายเงินงวดแรกให้ สี่หมื่น บาทที่นี่ครับ
จุดที่สองประมาณต้นเดือนธันวาคม
แล้วก็จ่ายเงินให้อีกหกหมื่นบาทครับ
และจุดสุดท้ายร้านกาแฟริมถนนแสงชูโตนะครับ
ผู้กำกับสพบ้านโป่งก็ไปนัดให้จ่ายเงินงวดสุดท้ายให้หนึ่งแสนบาท
เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม หลังเสร็จจากการทำคดีนี้คือการอุ้มฆ่านั่นเองครับ
หรือวันนี้ต้องเอามาให้กำนันดูให้ได้ว่าใช่โต๊ะแบบนี้ไหม
แต่อย่างน้อยเราก็จะสอบตำรวจ ที่อยู่โรงพักเนี่ย
ว่าเดิมทีเนี่ยมันมีโต๊ะแบบนี้โต๊ะไม้สักเนี่ย
กว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรเก้าอี้อย่างนี้
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เห็นว่าสิ่งที่เขาให้การเนี่ย
หนึ่งเขาเป็นผู้ร่วมกระทำความผิดจริง
สองข้อที่จริงที่ปรากฏเนี่ยมันเป็นไปตามที่เขาให้การจริงๆ
เพื่อจะมาปักปำใส่ร้ายให้คนอื่นได้รับ
ต้องได้รับโทษหรือได้รับ การดำเนินคดีการความผิดเนี่ย
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ชี้ให้เห็นถึงการดำเนินการอย่างเต็มอย่างอย่างอย่างรอบคอบอย่างละเอียด
ให้ครอบคลุมในทุกเรื่องเพื่อพิสูจน์ความผิดหรือความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหาอย่างแท้จริง
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานกล่าวต่อนะครับว่า
มูลเหตุจูงใจในการอุ้มฆ่าสาวหล่อคนนี้เกิดจากความหึงหวงที่ไปติดพันธุ์ผู้หญิงคนเดียวกัน
ก็คือดาวนะครับส่วนประเด็นที่มีการโพสต์เหยียดหยามกันบนโซเชียล
แล้วก็ประเด็นเงินสี่ล้านบาทตำรวจอยู่ระหว่างการสืบสวนหาข้อได้จริง
สำหรับร้อยโทชายุทธ์เบนจชาติจ่าสิบเอกพานุเมษมีลาแล้วก็นายสามารถแสงสิน
ซึ่งเป็นสามผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีอยู่ก็สั่งการให้ชุดสืบสวนเร่งติดตามตัวดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้
พร้อมเตรียมเอาผิดถ้าว่าใครให้ผู้พักพิงทั้งสามคนด้วยครับ